ที่นี่เขาแตกตื่นกันทั้งอำเภอแต่คราวนี้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
แต่ว่าเป็นตัวอะไรไปดูครับ
นี่ฮะ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแต่มันคืออีโกน่า
สีน้ำตาลแต่ตัวมันใหญ่ทีเดียวยาวกว่าเมตรหนึ่งอะ
นี่แหละครับมันเดินอยู่หน้าอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
ชาวบ้านแตกตื่นกันของใครอะมันต้องมีคนเลี้ยงแหละมาจากไหนอะไม่รู้
กู้ภัยมาช่วยกันจับนะครับแต่อุปกรณ์ที่เอามาจับต้องมีทั้ง
นี่ฮะมีทั้งบ่วงเชือกที่เราเคยเห็นและที่ทางขวามือคือตะก้อสอยมะม่วง
เอามาทำไมอะก็คือนะฮะต้องมากันมันเอาไว้ดักสองทางนะครับ
กันไม่ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาบ่วงคล้องคอมันนะครับ
คาดว่าอีกูน่าตัวนี้ชาวบ้านเลี้ยงแหละแต่อาจจะหลุดออกมาแล้วมันมาเดินเล่น
อยู่แถวนี้ชาวบ้านตกตกใจครับบางคนก็ไม่รู้ว่ามันตัวอะไร
กู้ภัยต้องมาช่วยจับแล้วก็เอาไปให้ตำรวจสพด่านซ้าย
ตำรวจบอกอ้าวเอามาให้ฉันทำไมคุณตำรวจต้องไปตามหาเจ้าของ
ไม่จะไปปล่อยมันจะอยู่ได้เหรอ ไม่ได้มันเป็นสัตว์เลี้ยง
เขาบอกจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติลองลองคิดกันดูก่อน
หานานก่อนเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของก็มา
เพราะแบบนี้มันคงไม่ใช่สัตว์ตามธรรมชาติหรอก

เอาบ่วงจับตัวเฮียมาจับผมเนี่ย